ก็ช่วงนี้นะครับเราก็จะเห็นนักเตะของทีมชาติไทยเรา
โชว์ฟอร์มในเจลีกก็ดีนะรายวัชก็เดินทางไปดู
กวินก็กลับมาประมาณสักสิบวันได้ในช่วงพักกันนะครับ
ก่อนที่จะกลับไปเล่นให้กับโอเอชลูเวิร์นต่อมีโอกาสได้พูดคุยสัมภาษณ์นะครับ
สำหรับกวินธรรมสัจจานันท์ครับก็ไปชมเกมไทยลีก
นัดที่เมืองทองเสมอเชียงรายหนึ่งหนึ่งตองก็บอกผู้สื่อข่าวของไทยรัฐว่า
นายเจียเพซันกุญซือของทางโอเอชลูเวิร์นนะครับ

ก็บอกแล้วก็อนุญาตให้เขากลับมาช่วยทีมชาติได้นะ
กวินก็มั่นใจนะครับว่าหลังจากที่ร่วมซ้อมแล้วก็ลงเล่นในเกมลีกของเบลเยี่ยม
ได้เจอกับทีมแข็งแกร่งก็น่าทำให้ตัวเขาเองนั้นได้พัฒนา
แล้วก็ช่วยทีมชาติจากประสบการณ์ในการไปเล่นในยุโรปด้วยครับ
ก็ได้ข่าวว่าปล่อยมาครับก็เห็นเห็นทางโค้ชไมเชลเพสัน
ก็บอกมาแล้วว่าทางสมาคมเนี่ยทำหนังสือขอตัวไปแล้วครับผม
ก็คาดว่าจะเดินทางกลับ มาถึงวันที่ไทยวันที่สิบแปดตอนเช้าครับผม
ก็ก็ยินดีอยู่แล้วสำหรับทีมชาติเพราะว่าอ่า
มันก็เป็นความภาคภูมิใจของนักกีฬาอยู่แล้วครับผม สำหรับกวินนะครับ
และจะเดินทางกลับมาไทยอีกครั้งในวันที่สิบแปดมีนาคม

ลีกของเบลเยี่ยมนี่ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ
ไปสู้กับพวกหลีกสูงสุดของเบลเจียม
แล้วก็เล่นเหมือนกับเตะเป็นลีกใหม่อีกลีกกันไปเลย
นะครับก็เดี๋ยวลุ้นเชียร์กันได้ประสบการณ์ใหม่ของกวินนะครับ